ฟังเพลงแล้วจงทราบว่า
ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้า
อยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ

ใช่ว่าโอ้โหร้องดีร้องถูก

นี่คือดีใจที่คุณร้องจบ

นี่คือการร้องเพลงครั้งแรกแล้วพอร้องเสร็จแล้วก็ร้องไห้

พี่หนูวัน นี่เพลงแรกนะร้านยังไม่ได้แตก

ไม่เคยค่ะร้องแต่เพลงกล่อมหลานกล่อมว่าว
กล้าหารมากที่เปิดตัวช่วยร้องผิดได้เพียงหนึ่งคำ

หลังจากนี้ผลจะเป็นยังไงไม่รู้แต่พี่หนูวันจะอยู่ในใจของพวกเรา

ขอบคุณค่ะ
เมื่อทำมันลงไปแล้วอย่างกล้าหารและสวยงาม
เฉลยนะค่ะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรวันนี้ภูมิใจเถิดว่า
กล้าหารที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะกล้าหารได้
คนคนนี้ชื่อว่าพี่หนูวัน ขอให้โชคดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณ หนูวันร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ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

คุณหนูวันร้องได้

ร้องไม่ผิดเลยแม้แต่คำเดียวนะครับ

รู้ไหมคะว่าถ้าร้องไม่ผิดแบบนี้

กำลังใจของยายหอมแก้มยายคนละทีแล้วกลับไปนั่งที่ลูก

การร้องเพลงครั้งแรกของคุณหนูวันประทับใจจริง
ตอนนี้ร้องได้ไปแล้วผ่านไปเพลงแรกพี่หนูวันรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็โล่งใจโล่งใจมากค่ะ

ยังไม่เคยเห็นเกิดมายังไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ตอนนี้ตัวเลขรันแล้วอยู่ในกระเป๋าแล้วหนึ่งหมื่นบาท
ลองจับสิเนี่ยนี่มีเงินหมื่นอยู่ในนี้

ที่ได้มาจากความสามารถของคุณวัน
นะฮะแล้วก็จะมีก้อนต่อไปกันอีก
จูนกับทีมปกติแล้วช่วยคุณยายทำอะไรบ้างลูก
ล้างจานค่ะ แล้วก็ซักผ้า
ช่วยมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะกี่ปีแล้ว
ตั้งแต่หนูอยู่อนุบาล

หนูจะได้มารักษายายด้วย
ทีม ช่วยที่บ้านทำอะไรบ้าง

เหยียบขาให้ยายเก่งมาก

อยู่ตำแหน่งไหนของสนาม

เอาละค่ะตอนนี้มีเงินสะสม

เราจะมาเริ่มเพลงที่สองกันเลย

เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่าเงินสองหมื่น

ทำยังไงเราถึงจะได้ไปนะเนี่ย

ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาครับ
ไม่เคยร้อง

ตลาค่ะของจินตลา

เคยร้องตามไปกับวิทยุไหมฮะเพลงนี้

ไม่มั่นใจค่ะ อะ
คุณหนูวันตอนนี้มีอยู่หนึ่งหมื่นนะครับ
จากเพลงที่แล้วเนี่ยเป็นเงินที่คุณหนูวันได้ไปแล้ว นะฮะ
ถ้าเกิดคุณหนูวันฟังเพลงนี้แล้ว
คุณอุวันบอกแล้วว่าโอ้โหไม่เคยร้องเลย

ไม่เล่นแล้วพอแล้วเล่นไปก็ไม่ไหวก็รับหนึ่งหมื่นบาท
แต่ถ้าอยากจะเล่นต่อก็บอกว่าสู้
แต่ถ้าร้องผิดหนึ่งหมื่นที่มีอยู่ เหลือห้าพันบาท นะ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณหนูวันครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้ครับ

ตอนนี้เหลืออีกสองแผ่นป้ายนะครับที่จะเลือกได้
คุณหนูวันครับจะใช้หรือไม่ใช้

คุณหนูวันใช้ไปแล้วหนึ่งแผ่นนะครับ
นั่นก็คือร้องผิดได้หนึ่งคำ
นั่นก็คือแผ่นที่สี่เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์เลือกได้คือแผ่นที่หนึ่ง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

เพลงเก่งก็ต้องร้องให้ถูกหมดทุกคำนะ

เงินที่มีอยู่หมื่นนึงเหลือห้าพัน

กลัวไหม แต่สู้ไหม ก็กลัวค่ะ สู้ค่ะกลัวก็ต้องสู้ค่ะ มา พร้อมนะครับ มาถึงเพลงที่สองนะครับ
นี้มูลค่าสองหมื่นบาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

นอกช้ำใน น้ำคำหวานที่รินรสใจ
เขาหลอกใช้ก็รู้
ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำ
ช้ำหรือเปล่าคิดดู
น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่
หรือจะสู้น้ำเงิน
เป็นบันได เป็นเรือจ้าง
เป็นหนทางให้เดิน
เขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงิน

เหมือนไม่ว่า
รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวกับปรงเสียว่า
เราเกิดมาใช้เวร
ได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต